ค่ะ ทีนี้มาดูที่จังหวัดนครศรีธรรมราชอันนี้เป็นเหตุรถจักรยานยนต์หายเด็กนักเรียนชั้นม.
ห้าโอ้โหตกใจมากจักรยานยนต์หายเนี่ยไปแจ้งตำรวจบอกว่ารถคันนี้ยืมเพื่อนมานะ
แล้วมันหายไปไหนก็ไม่รู้ก็ตกออกตกใจว่าโดนขโมยแน่เอาไปเอามา
เหตุนี้กลายเป็นว่าผู้ปกครองของเพื่อนเขามาขี่รถกลับไปที่บ้านแล้วก็ยืมเพื่อนมาไง
ผู้ปกครองเขาก็มาเอารถเขากลับเฉย
ศูนย์วิทยุหนึ่งเก้าหนึ่งสพเมืองนครศรีธรรมราชได้รับแจ้งเหตุรถจักรยานยนต์หายค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนด้านข้างสาลาประดู่หก
ใกล้กับจวนผู้ว่าราชการจังหวัดถนนราชดำเนินอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
ก็เลยเดินไปเดินทางไปตรวจสอบค่ะ
ที่เกิดเหตุก็พบนายหนึ่งนามสมมุตินะคะอายุแค่สิบเจ็ดปีเป็นนักเรียนชายชั้นมห้าของโรงเรียนนี้แหละ
แล้วก็เพื่อนให้การกับตำรวจค่ะบอกว่าก่อนเกิดเหตุเขาก็ขี่รถจักรยานยนต์
ซึ่งยืมรถของเพื่อนร่วมชั้นเรียนมาแล้วก็มาจอดเอาไว้ตรงนี้ตั้งแต่เช้า
พอช่วงพักเที่ยงขณะที่เดินมาดูที่จอดรถจักรยานยนต์
จะขี่รถออกไปทำธุระข้างนอกหน่อยอ้าวรถที่จอดอยู่มันหายไป
ก็พยายามเดินหาเอ๊ะตัวเองจำจุดจอดไม่ได้หรือเปล่า
เดินหาไปทั่วเลย เชื่อว่าช่วงนั้นแป้วแน่นอน
ต่อมาพอตำรวจมาถึงทั้งชุดสายตรวจรถจักรยานยนต์ชุดสืบสวน
ถ้าใครขโมยไปนะไปเจอป้ายทะเบียนนี้จะได้จับนะคะเพื่อนนักเรียนก็เลยโทรศัพท์ไปสอบถามผู้ปกครองอีกทีนึงจำป้ายทะเบียนไม่ได้ว่าเออตกลงทะเบียนอะไรปรากฏว่า แจ้งกลับมาเลยค่ะ
ว่าผู้ปกครองมาเอารถจักรยานยนต์คันดังกล่าวกลับบ้านเองแหละ
ไม่ได้ถูกคนร้ายที่ไหนขโมยไปแต่อย่างใด

ฟังเสียงกันหน่อยค่ะ ค่ะ

คาดการณ์ว่าผู้ปกครองอาจจะเอาไป
เพราะว่ารถล็อกมาหมดแล้ว อ่าและกุญแจมีสองดอกมีดอกหนึ่ง
สรุปได้ว่าแล้วก็ให้เจ้าของรถสอบถามผู้ปกครองไป
สรุปผลว่าผู้ปกครองเป็นคนเอารถไปครับเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันครับ

ไม่เป็นไรแต่ว่าทำเพื่อประชาชนนะนะ
ครับ ยินดีต้อนรับครับยินดีรับใช้ประชาชนครับ
ยินดีรับใช้ประชาชนครับ ค่ะดิฉันชอบชื่อท่านมากเลย
เวลาใครถามอะไรเอออย่างนั้นแหละ
ดีนะนามสกุลคำแป้นไม่ห่อหมก

ทีนี้หลังทราบว่ารถจักรยานยนต์ไม่ได้ถูกโจรกรรมนักเรียนคนดังกล่าว

แล้วค่ะแล้วก็ยกมือไหว้ขอโทษตำรวจหน่อยที่แหม
มากันตั้งเจ็ดแปดนายนะต้องมาช่วยกันหาวุ่นวายน่าดูก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่นะคะ
เข้ามาช่วยเหลือดูแลประชาชนอย่างรวดเร็วแล้วก็ทำงานกันเต็มที่จริงค่ะ